มีผู้หญิงที่เขาถูกทำร้ายจนถึงขั้นสลบกองกับพื้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แถวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาร้องเรียนผ่านสื่อออนไลน์นะฮะ
ทางสังคมออนไลน์นะครับบอกว่าไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
คดีมันไม่คืบหน้าค่ะนะอ่า
ผลการตรวจอาการบาดเจ็บของเธอเนี่ยมันก็ออกมาแปลก
คนที่ทำร้ายเธอก็เป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ด่านช้างสุพรรณบุรี

เนี่ยฮะจะเห็นว่าภาพมันค่อนข้างชุลมุนวุ่นวาย
แต่เอาเป็นว่ามีผู้ชายเนี่ยฮะที่เข้าไปทำร้ายผู้หญิง
แต่ผู้หญิงก็ทำร้ายเขาก่อนด้วยนะแต่ก็ถูกทำร้ายกลับไป
จนสุดท้ายแล้วสลบกองกับพื้นไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มีคลิปกล้องวงจรปิดภายในร้านด้วยนะฮะ
อันนี้นอกร้านเนี่ยแล้วก็มีในร้านที่เป็นจุดต้นเรื่องด้วยนะครับ
เพราะว่ากลุ่มผู้หญิงที่ออกมาร้องเรียนเนี่ยบอกว่าคืนนั้นไปเที่ยว
แล้วก็มีผู้ชายมาเหยียบเท้าเธอนี่ฮะ
พอผู้ชายมาเหยียบเท้าเธอในร้านเธอก็ไม่พอใจนะครับ
ก็เข้าไปต่อว่าต่อขานกันนะครับแล้วก็ทะเลาะกันตามคลิปนะ
ผู้หญิงคนที่ถูกเหยียบเท้ากับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงมีคนท้องด้วยนะ
ก็โดนกันไปหมด จนออกไปนอกร้านนึกว่าจะต่างคนต่างกลับ
ก็ไปเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นภาพตามที่ท่านชมไปเมื่อสักครู่นะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกทำร้ายที่อยู่ในคลิปนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิด คือคืนวันที่ยี่สิบสองต่อเนื่อง วันที่ยี่สิบสามนะฮะ
คืนวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลุ่มของเธอก็ไปสังสรรค์กันเจ็ดคนที่ร้านแห่งนี้
เป็นผู้หญิงล้วนจังหวะที่มีเรื่องกันคือตอนประมาณตีหนึ่งนะครับ
ตอนนั้นออกจากร้านมากำลังจะกลับบ้านเดินมาถึงแถวใกล้ประตูทางออก
ก็สวนกับผู้ชายคนเสื้อขาวในคลิป ซึ่งคนในพื้นที่รู้จักชายคนนี้ดี
มีฉายาคือดอกรักบ้านไร่ ซึ่งมากับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงที่มีฉายาว่าเล็กเพลินวาน
เป็นนักเลงในพื้นที่อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีอันนี้เธออ้างนะที่ให้ข้อมูลกับ ผู้สื่อข่าวของเรา
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียหญิงสาวที่อยู่ในคลิปคนหนึ่งนะฮะ
บอกว่าจังหวะที่เดินสวนกันเนี่ยเธอถูกเล็กเพลินวานเหยียบเท้า
ตรงนี้ฮะเธอก็เลยตะโกนถามไปว่ามาเหยียบเท้าเธอทำไม

แต่ก็พูดภาษามึงกูหน่อย ทำให้ฝ่ายชายไม่พอใจ
มีปากเสียงเถียงกันไปมาแล้วคนที่อยู่แถวนั้นรวมทั้งเพื่อนเธอ
ก็พยายามมาช่วยกันแยกนะฮะกลุ่มของนายดอกรักพอแยกกันตรงในร้าน
นายดอกรักกับนายเล็กเพลินวานเนี่ย
ก็ออกไปทางประตูหลังร้านส่วนกลุ่มของเธอออกทางประตูหน้าร้าน
แต่ว่ามันดันมาเจอกันที่หน้าร้านจนได้ แล้วมันก็มีเรื่องรุนแรงกว่าเดิมนะฮะ
ซึ่งหญิงสาวคนนี้ยืนยันว่าถูกด่าเหยียดเพศก่อน
ก็เลยฟิลขาดกระโดดถีบใส่นายดอกรักบ้านไร่

ก่อนจะถูกฝ่ายชายเนี่ยตามมารุมทำร้ายจนเป็นเหตุการณ์แบบที่ปรากฏในคลิป
มันมีผู้ชายคนชื่อเล็กคนที่ตบโบอะค่ะ
มันเดินกลางและชี้หน้าทุกคนในผับเหมือนแบบหาเรื่องอะค่ะ
แล้วตอนนี้โบไปกันผู้หญิงเจ็ดคน
แล้วตอนที่จะกลับมันมาเหยียบเท้าโบก็เลยถามว่าพี่เหยียบตีนหนูทำไม
แล้วมันก็บอกว่าทำไมพวกมึงกลางเหรอมึงเป็นผู้หญิงแล้วมึงกลางเหรอ
แล้วก็ด่าเสียหายแล้วอันนี้มันเดินเข้ามาปีจะจะตบโบอะไรนี้
ป้องกันตัวโบก็เลยแบบกระโดดถีบมันแต่ไม่โดนมันค่ะ
แล้วพอกาดเขาอันนี้แบบเหมือนแบบมันหลุดจากกาดมามันก็มาตบโบนเลย
แล้วพี่แป้งก็เข้าไปใส่มันเข้าไปต่อยมัน ใช่ไม่มีใครกล้ายุ่งขนาดกาดที่ว่า
โบโดนกันข้างนอกกาดยังไม่ไม่ช่วยเลยค่ะ แต่ไม่มีใครช่วยเลยอะ
มีแต่ผู้หญิงทางเราโดนเต็มเต็ม เธอบอกว่าเธอไปแจ้งความแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าให้ไกลเกลี่ยกันให้จบ ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ใบแพทย์ที่ได้มาก็บอกว่าเป็นแผลจากอุบัติเหตุจราจร
ซึ่งเธอบอกยอมไม่ได้ฮะก็เลยมาร้องผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็พยายามติดต่อไปยังอีกฝั่งหนึ่ง
ว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่นะ นายเล็กนะครับนายเล็กเพลินวานเนี่ย
กับนายดอกรักเนี่ยนะฮะบอกว่าได้ชี้แจงผ่านสังคมไปแล้ว
ไม่อยากจะพูดอะไรอีกยิ่งพูดก็กลายเป็นแก้ตัว
เพราะว่าฝ่ายเขาเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็ถูกหาว่าไปทำร้ายผู้หญิงนะครับ
แต่สุดท้ายนายดอกรักนะฮะ ที่ถูกฝ่ายหญิงบอกว่าไปตบเขาตีเขาจนเขาสลบเนี่ยนะ
เพื่อชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าผมขอให้ข้อมูลหน่อยว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้
คือฝ่ายผมเนี่ยพยายามห้ามตัวเองแบบสุดสุดแล้ว เพราะว่าก่อนที่ผมจะไปทำร้ายฝ่ายหญิงนั้น
ผมทั้งโดนตบโดนถีบสารพัด อืม ถามว่าทนได้ไหมเนี่ยฮะข้อความที่เขาส่งมาให้เราเนี่ย
ทนได้ไหมผมทนได้แต่สิ่งที่ทำให้ผมโมโหจนควบคุมตัวเองไม่ได้
คือผมถูกฝ่ายหญิงด่าทอบุพการีแล้วด้วยความมึนเมาสุราในตอนนั้นก็เลยบันดาลโทษะ
อยากขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับผิดที่ทำให้ชาวอำเภอด่านช้างเสื่อมเสียชื่อเสียง
และทางร้านได้รับผลกระทบไปด้วยแต่ยืนยันว่าผมไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ค่ะ
ก็เพราะว่าตำรวจต้องทำงานตามกรอบเวลาในการทำสำนวนคดีไม่ได้ล่าช้า
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้เอ็นเอียงตามที่ฝ่ายผู้เสียหายฝ่ายหญิงกล่าวอ้าง
ตอนนี้กำลังเรียกฝั่งผู้เสียหายมาสอบปากคำแต่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
เขามีคนเจ็บเจ็ดคนก็เลยต้องสอบให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำสำนวน
ส่วนเรื่องของใบแพทย์ตำรวจบอกว่า
ยังไม่ได้รับผลการตรวจจากทางแพทย์นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าที่ฝ่ายหญิงบอกว่าเอ๊ะทางฝั่งโรงพยาบาลบอกว่าบาดเจ็บจากแผลจากอุบัติเหตุจราจรเนี่ยอันนี้ตำรวจบอกยัง
ไม่เห็นกำลังรอใบแพทย์อยู่หลังจากนั้นก็จะรวบรวมและแจ้งข้อกล่าวหากับทางฝั่งฝ่ายชายนะครับท่านผู้ชมครับ